เดี๋ยวอยากให้ตามข่าวเที่ยงกันตลอดทั้งรายการเลยนะคะ
พอเมื่อยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่ถึงที่สถานทูตสวิตช์แล้ว
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงนักข่าวของเรารายงานให้ได้ทราบกันด้วย
แต่ตอนนี้ค่ะมาดูขีดเส้นใต้เมืองไทยกันก่อน
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีไปจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีน
มีการทดลองแล้วทีนี้คำถามคือ
มันถือว่าเป็นข่าวดีมากเลยนะถ้าเกิดว่ามาใช้ได้จริง
เป็นวัคซีนที่คนไทยผลิตเองจะใช้ได้เมื่อไหร่
แล้วระหว่างการทดลองติดขัดปัญหาอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณบุ๊คท่านผู้ชมครับ
ทะลุหนึ่งล้านแล้วครับ

แล้วมาถึงวันนี้มาถึงเวลานี้
สิ่งที่เราคนไทยต้องทำใจก็คือว่า
ตัวเลขการติดเชื้อยังจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยล่ะ

ตามโมเดลที่หมอเขาคิดคำนวณเนี่ย
คือตัวเลขการติดเชื้อในระบบ
ที่ได้มาจากการตรวจเชิงรุก
ได้มาจากผู้ติดเชื้อไปแจ้ง

ได้มาจากที่โน่นที่นี่มารวมรวมกันเนี่ย

สองหมื่นกว่าต่อวันวันนี้ก็ดีหน่อย

แต่ว่าตัวเลขคนติดเชื้อจริงเนี่ย

คือคนที่ยังไม่มีการตรวจเชิงลุก
ติดเชื้อโดยคนติดก็ไม่รู้เพราะยังไม่มีอาการ

ที่วงการหมอด้วยกันเขาประเมินว่า
มันจะมากกว่าตัวเลขติดเชื้อในระบบหลายเท่าตัว
เอาเป็นว่าเราหนีไม่พ้นที่จะเจอสภาพคนติดเชื้อเพิ่ม
คนป่วยเพิ่มคนอาการหนักเพิ่ม

แล้ววันหนึ่งมันจะถึงขั้นไม่มีโรงพยาบาลให้รักษา

มันก็เป็นภาพหลอนในอนาคตที่เราต้องอยู่กับมัน
มันไม่มีอะไรจะหยุดยั้งภาพหลอนนี้ได้หรอกครับ
จากสิ่งเดียวที่เราพูดกันทุกวันคือ
เราต้องมีวัคซีนให้พอที่จะระดมฉีดกันให้พลึบทั้งประเทศ
ให้เร็วที่สุดให้มากที่สุด
แต่ว่าในสภาพความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้
คือเราอยู่ในสภาพขาดแคลนวัคซีน
มันยังไม่ได้มาตามเป้าหมาย มันยังเข้ามาไม่ทันมีไม่พอ
มันมีแต่ตัวเลขในอนาคต มาแถลงปลอบใจกันเท่านั้นแหละครับ
เราเคยดีใจกันมาก่อนหน้านี้ว่าเออวัคซีนแอตราเซเนกา
เป็นวัคซีนที่ผลิตในบ้านเรา เราน่าจะหายใจได้โดยจมูก
ของเราเอง สุดท้ายความจริงก็มาเปิดเผยเอาตอนหลังใช่ไหม
ครับว่าเราอยู่ในสภาพยืมจมูกคนอื่นหายใจอยู่ดี เพราะ
โรงงานบ้านเราเป็นแค่ผู้รับจ้างการผลิต แต่วันนี้เนี่ย
ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไว้เรากำลังจะมีจมูกหายใจของเราเองแล้วครับ
ถ้าเห็นหัวข่าวนี้ปลื้มวัคซีนไทยได้ใช้ปีสองห้าหกห้า
นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ไปเยี่ยมชมเชื่อมั่นเป็นความหวังของคนไทย
ไม่น้อยหน้าใครนี่ท่านดูหัวข่าวนี้
ข่าวนี้มันเกิดจากการที่นายกไปให้กำลังใจคณะแพทย์
ทีมแพทย์จุฬาโดยหัวหน้าทีมคือคุณหมอเกียรติรักรุ่งธรรม
ท่านเป็นผู้อำนวยการบริหารโครงการพัฒนาวัคซีนคณะแพทย์จุฬา
ท่านให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ครับ วัคซีนนี้จะกระตุ้นภูมิต้านทานในเลือดได้สูงเทียบเท่ากับวัคซีนไฟเซอร์
และสามารถ ยับยั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมได้ดีและสามารถยับยั้ง เชื้อข้ามสายพันธุ์ได้ถึงสี่สายพันธุ์
วันนี้ประเทศไทยมีวัคซีนสี่ตัว แต่ว่าจะทำยังไงที่จะขึ้นทะเบียนในขณะที่เราเตรียมพัฒนาวัคซีนรุ่นสองไว้แล้ว
โดยจะใช้เวลาในการประดิษฐ์หกเดือน ดังนั้น
ไม่ว่าจะระบาดรอบไหน ไทยก็สามารถรับมือได้
ครั้งนี้ทดสอบแล้วว่าวัคซีนเก็บไว้ได้สามเดือนในอุณหภูมิลบสองถึงลบแปดองศา
แต่ถ้าหากอยู่ในอุณหภูมิห้องเก็บได้ถึงสองสัปดาห์ เมื่อเทียบกับไฟเซอร์ที่เก็บได้ยี่สิบแปดสัปดาห์
แล้วท่านก็เน้นให้เราฟังอย่างนี้ ขนาดนี้ไทยมีวัคซีน สี่ยี่ห้อที่ดี
แต่จะทำอย่างไรให้วัคซีนไทยได้ขึ้นทะเบียนรับรอง และได้ใช้ก่อนสงกรานต์ปีหน้าหรือเมษาหกห้า
ถ้าจะทำได้ดีต้องถึงต้องมีกองทุนอย่างน้อย สามพัน ล้านบาท ต่อหนึ่งวัคซีนของกอง
ออยต้องมีกติกาให้ชัดเจนให้ได้ในเดือนกันยายนนี้ เราจะต้องรู้ว่าต้องผ่านด่านอะไรบ้าง

วัคซีนไทยจะไม่มีวัคซีนขึ้นทะเบียนใช้ได้ทันทีได้ในทันปีหกห้า โอ้
คือถอดรหัสคำพูดของคุณหมอเกียรติ ที่พูดต่อหน้านายก ก็คือว่าทำยังไงที่จะผ่านด่านอย.
เพื่อให้ได้ผลิตออกมาใช้ได้จริงก่อนสงกรานปีหน้า คือเมษาหกห้า
นี่บอกกับนายกเลยนะ อันนี้เป็นประเด็นที่แทนทีมแพทย์เขามองเห็นว่า
มันจะเป็นปัญหาและปัญหาก็ติดอยู่ที่ด่านออย.
นายกรัฐมนตรีว่ายังไงบ้าง นายกก็บอกว่า ไอ้กติกาเนี่ยต้องมีการปรับ
ต้องไปหารือกับออย เป็นหมอด้วยกันก็ต้องคุยกันได้
วันนี้เราต้องพัฒนาวัคซีนอย่างต่อเนื่อง
รัฐบาลจะรับไป แต่ว่าไม่ทำตามระบบราชการ
ก็คงเป็นไปไม่ได้ มันต้องทำแต่ว่าทำยังไงให้มันเร็ว
เรื่องงบรัฐบาลต้องรับผิดชอบในคำชี้แจงในการชี้แจง
ทุกอย่างต้องมีกติกาและต้องระวังให้ตนด้วย
ที่นายกบอกว่าหมอด้วยกันต้องคุยกันได้เนี่ย
หมายถึงว่าทีมผลิตวัคซีนก็เป็น
และทีมผู้บริหารออย ก็เป็นหมอ
ปัญหานี้เนี่ยออยหรือสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
เนี่ย ถูกพูดถึงกันมากนะครับในช่วงหลังเนี่ย
คือพูดถึงในแง่ที่ว่า ออยเป็นองค์กรที่เป็นปัญหา

ความรวดเร็วเป็นอุปสรรคต่อการคล่องตัวในการที่จะนำวัคซีนมาฉีดให้ประชาชน
ถ้าจะพูดโดยความเป็นธรรมเนี่ย คนอยู่กับข่าวมานานอย่างผมเนี่ย
ผมเข้าใจการทำงานขององค์กรที่เรียกว่าออยครับ
คือองค์กรนี้เนี่ยเขาทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการ
เขาไม่ได้เป็นกรม ไม่ได้เป็นหน่วยงานราชการเสียทีเดียว
คณะกรรมการที่มาเป็นคณะกรรมการออยเนี่ยไม่ใช่ข้าราชการเสียทั้งหมด
มีแต่เลขาธิการเท่านั้นที่เป็นข้าราชการประจำ
แล้วโดยธรรมชาติเนี่ย คณะกรรมการหรือผู้ทรงคุณวุฒิ
หรือแม้กระทั่งอนุกรรมการแต่ละแต่ละส่วนแต่ละแผนกเนี่ย
แล้วแต่เป็นคนผู้มีวิสัยทัศน์ในลักษณะที่เรียกว่าตั้งกาดสูงเอาไว้ก่อน
คือท่านกลัวว่าประชาชนผู้บริโภคเนี่ย โดยเฉพาะผู้บริโภคสินค้าประเภทอาหารและยา
ท่านกลัวว่าจะถูกพ่อค้านักธุรกิจ เอารัดเอาเปรียบ หลอกลวง
เพราะว่าการหลอกลวงสินค้าที่เป็นอาหารและยาเนี่ย มันไม่เหมือนการหลอกลวงสินค้าอย่างอื่นที่เป็นสินค้าเอาไปใช้
แต่ว่านี่เอาไปกินมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพและชีวิตของประชาชน
ฉะนั้นท่านทั้งหลายจึงวางกฎเกณฑ์วางกติกาไว้แข็งขันเข้มข้นมากครับ
แล้วความที่ กรรมการหรืออนุกรรมการ หรือผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่ใช่ข้าราชการประจำ
นัดหมายประชุมกันแต่ละครั้งเพื่อพิจารณาความคืบหน้า
ในเรื่องที่เขาเสนอขอออยมาเนี่ยไม่ง่ายเลยครับ
กว่าผู้ทรงคุณวุฒิกว่าผู้อาวุโสเหล่านี้ แต่ละท่านจะว่างตรงกันเนี่ย
เจ้าหน้าที่ผู้ประสานงานที่นัดหมายประชุมเนี่ย เรียกว่าลิ้นห้อยก็แล้วกัน
คือปัญหาเยอะมาก นี่มองอย่างเข้าใจปัญหานะครับ
ว่าทำไมออยถึงช้าทำไมถึงทำงานให้เร็วเหมือนองค์กรอื่นไม่ได้
ก็มันติดขัดเรื่องเหล่านี้เรื่องขั้นตอนเรื่องระเบียบปฏิบัติ
ท่านเคยอ่านข่าวไหมครับเวลาเขาเอาเอกสารประกอบไปยื่นให้ออยเนี่ย
โอ้โหไม่รู้ตั้งกี่พันหน้า ก็แปลว่าต้องละเอียด ลวกๆไม่ได้หรอกอย.เนี่ย
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ อยากจะบอกว่า เรื่องที่เกี่ยวกับวัคซีน
ตอนนี้คนไทยประเทศไทยรออยู่ รอความหวังกับวัคซีนจุฬานี่แหละ
แล้วที่หมอที่เขาทำโครงการนี้เขาดูแลเรื่องนี้
ว่าไม่รู้จะทันออยไหม ถ้าออยพิจารณาไม่ทันขั้นตอนเยอะ
เมษาหกห้าที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะเอามาฉีดได้ ก็เป็นไปไม่ได้
มันสำคัญตรงนี้ครับฉะนั้นคนที่เป็นกรรมการออย.
เลขาออยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องออย.
กรุณาให้รู้ว่าเรื่องวัคซีนจุราเนี่ย
เขาอยากออกมาใช้ให้ทันช่วงเมษาหกห้า ช่วงสงกราน
ช่วยทำความฝันให้เป็นความจริงหน่อยเถอะครับ
นี่เขาอุตส่าห์ฟ้องนายก
ทั้งทีเนี่ยเขาควรจะได้รับการตอบสนอง
จากนี้ไปเราจะจับตาเรื่องของออย กับวัคซีนจุฬาครับ

ครับ ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ ค่ะ